ไม่มีใครไม่ต้องปรับเลยนะคะไม่งั้นอยู่ไม่รอดจริง
สาวสวนแตงที่ศรีสำรงจังหวัดสุโขทัย

เล่นงานหนักมากหนักจนกระทั่งไม่ไหวแล้ว

ไร่ไม่รู้จะขายใครไม่รู้จะขายยังไง
เอ้าดำราคาลงไปแล้วกันกิโลละสามบาท

ผมอยากได้เหมือนกันนะ เออ เหรอ ครับ ใช่ไหม คุณก็ต้องไปซื้อเขาแล้วนะ อะคุณผู้ชมไปดูกันหน่อย
พิษโควิดทำพิษ ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องมาไล่สดขายทุกวันทุกวันจนกว่ามันจะหมด
แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะหมดเวลาไหนก็ยังไม่รู้อะค่ะ มันเยอะ เยอะมากๆนะคะเพื่อนๆอย่างที่เห็นนี่นะคะ
ออกจากสวนนะมันหกบาทนะคะ แตงเปอร์เซ็นต์
อันนี้ไม่เอาอะไรแล้วไม่เอาแล้วพอไม่เอาแล้วขอแค่ค่าปุ๋ยนะคะ
ค่าปุ๋ย ค่าคนงานคืน ขอแค่นี้ ขายกิโลละสามบาท
ตรงไหนคะสี่สำโรงบันกุค่ะ อยู่แถวไหนคะอยู่สี่สำโรงบันกุค่ะ
อ่า ชี้พิกัดนะศรีสำโรงบ้านกุใช่ไหม สุโขทัย ใช่ค่ะ
เอออยากอยากไปซื้อโลละสามบาท ก็เขาต้นทุนมาหกบาทแล้วนะ
แต่เขาบอกเขาไม่เอาอะไรแล้วอย่างน้อยคือขอให้มีรายได้เข้า
กิโลละสามบาทก็ต้องยอมขายอะค่ะ คุณมันน่าทานมาก ดูสิดูสิดู คุณพอเขาผ่ามาอุ้ยมันแดงฉ่ำๆนะ
มันส่งได้ไหมเนี่ยเออเปลือกบางด้วยนะนี่คือนางสาววิรัชยาพรนินนลนะคะ
เป็นหลานเจ้าของไร่แตงโมเธอไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊คที่ชื่อหญิงแกร่งหัวใจเหล็กค่ะ
บอกว่าเออช่วยมาซื้อกันหน่อยเถอะปกติราคาหน้าสวนกิโลละหกบาทแต่ตอนนี้
ครึ่งหนึ่งก็ยอมแล้วกิโลละสามบาทมาเอาไปเลยขอค่าปุ๋ยค่าคนงานที่ลงทุนไปคืนมาบ้างก็พอ
ปฏิหารโซเชียลช่วยเหลือเธอแล้วนะคะคนเข้ามาดูไลฟ์เธอเนี่ยสองแสนคน
แตงโมหนึ่งร้อยไร่ของเธอขายหมดเกลี้ยงในหนึ่งวันค่ะ
เรากับทีมงานอด แล้วนะ อดแล้วนะ ฮะ ไม่ทันแล้วค่ะ เออ
ยังไม่พอมีคนเหมือนคุณนะก็คือติดต่อขอซื้อแตงโมอีก
เธอต้องไลฟ์อีกครั้งเมื่อคืนนี้แจ้งบอกว่าตอนนี้แตงโมได้รับการตอบรับดีเยี่ยมมาก
อเดอร์ถล่มทลายแตงโม กว่าร้อย ไร่ ไม่พอ ขาย แล้ว จุดนะคะ จุดเที่ยว แตงโมท
ถึงขั้นต้องรับโทรศัพท์เป็นร้อยร้อยสายเพื่อบอกกับลูกค้าว่าขอโทษค่ะ
ขอปิดรับ ออเดอร์เพราะว่าแตงโมหมดแล้ว นี่นะคะเราก็จะเก็บตาม
เราก็เลยถามว่าแล้วมีแพลนต่อไปจะทำยังไงไหม
เธอก็บอกว่าเธอจะช่วยเกษตรกรคนอื่นในอำเภอศรีสำโรงขายแตงโมด้วย
เพราะว่าเกษตรกรส่วนใหญ่เป็นคนสูงอายุใช้โซเชียลไม่เป็น
ก็เลยฝากให้คนเข้าไปที่เฟซบุ๊คของเธอนะหญิงแกร่งหัวใจเหล็ก
เดี๋ยวเธอจะเอาผลผลิตทางการเกษตรมาไลฟ์ขายแบบนี้อีก
ผมว่าถ้าเกิดเขาขายโลละหกบาทก็มีคนซื้อนะ
ตอนนี้เนาะ ก็ขายราคาหน้าสวนเออใช่ มันก็ไม่แพง
ล่าสุดค่ะผู้สื่อข่าวเราเดินทางไปที่ไร่แตงโมรุ่งเรืองทรัพย์
ในบ้านห้วยคล้าอำเภอศรีสำโรงที่เธอไลฟ์เนี่ยแหละนะ
ซึ่งก็เนี่ยค่ะคุณดูคนสิเยอะมากเลยนะ
มีคนมาซื้อแตงโมกันถึงในไร่กิโลกรัมละสามบาทเหมือนเดิม
ซึ่งเธอบอกว่าออเดอร์เนี่ยนะถล่มทลายมาก ยี่สิบ ตัน หมดเกลี้ยงไปหมดแล้ว
ตอนนี้แตงโมรุ่นที่สองอีกเจ็ดสิบตันเริ่มให้คนงานเก็บมาวางขายกันแล้วนะคะ
ก็เข้าไปดูในเพจของเธอกันได้หญิงแกร่งหัวใจเหล็ก
บอกว่ากิโลละสามบาทเหมือนเดิมจ้ะ
สู้ครับเป็นกำลังใจให้กับชาวสวนชาวไร่เกษตรกรทุกท่าน
คือต้องบอกว่าอันนี้น่ารักมากนะเพราะว่าเกษตรกรส่วนใหญ่อย่างที่เธอบอก
เป็นผู้สูงอายุบางทีก็ใช้โซเชียลไม่เป็นไม่รู้จะทำยังไง
ช่วยกันถ้าเกษตรกรนะรวมกลุ่มกันแบบนี้
แล้วไลฟ์ขายเหมือนเปิดตลาดออนไลน์ด้วยกันนะคะ
ตอนนี้มันก็มีโปรแกรมช่วยเหลือเยอะแยะเชื่อว่าน่าจะช่วยได้

ก็ลองดูเป็นทางทางเลือกแล้วก็ทางรอดในยุคแบบนี้